ส่วนข่าวนี้ก็ เธอเป็นสาวเสิร์ฟร้านคาราโอเกะ
แฟนมาง้อขอคืนดี

เธอหนีหนีผู้ชายก็ตาม
ตามจนเกิดการทำร้ายกันคุณผู้ชมฮะ
ถึงขั้นเสียชีวิตกันเลยนะงานนี้
ตำรวจภูทรเมืองตราดครับไปกับคุณหมอ
แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบเหตุทำร้ายร่างกาย
กันเสียชีวิตที่ร้านข้าวมันไก่ตะบนหนองเสม็ดอำเภอเมืองตราดครับ
ในที่เกิดเหตุพบศพนางสาวชนนิการ
กัวขุนทศนะครับอายุยี่สิบเอ็ดปี
เธอเป็นสาวเสิร์ฟร้านคาราโอเกะนะครับอยู่ติดกับร้านข้าวมันไก่
สภาพเธอเนี่ยแผลถูกฟันทั่วร่างกายโดยเฉพาะแขนขวาถูกฟันจนเกือบขาดนะคุณผู้ชม
ศีรษะก็มีแผลชะกันขนาดใหญ่นอนจมกองเลือดอยู่
นอกจากนี้นะครับยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บอีกสองคน
ครับกู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลตราด
ก็คือนายศรีสัมพันธ์บุญประกาศ
คนนี้เป็นลูกชายเจ้าของร้านคาราโอเกะ
มีแผลถูกฟันที่ศีรษะแล้วก็นางสาววันธนีอิ่มอวม
คนนี้เป็นพนักงานร้านข้าวมันไก่นะครับถูกมีดปาดที่คอโอ้
จากการสอบถามพนักงานในร้านข้าวมันไก่เล่าบอกว่า
ตีห้าสี่สิบห้าจำได้เลยกำลังเปิดร้านขายข้าวมันไก่ใช่ไหม
นางสาวชนนิการเนี่ยวิ่งหนีเข้ามาในร้านมาขอความช่วยเหลือ
แล้วก็ถูกในเจมส์ผู้ก่อเหตุวิ่งตามมาทำร้ายครับคุณผู้ชม
พนักงานในร้านก็เข้าไปห้ามเก็บมีดที่วางอยู่ในร้านก่อน

หลังจากห้ามเสร็จแล้วในเจมส์ก็เดินออกไปนอกร้าน
แล้วก็ย้อนกลับมาคราวนี้มาคว้าอีโต้ฮะ
อีโต้ที่แร่ไก่สับไก่นะคุณผู้ชม
ก็นำฟันฟันฟันนางสาวชนนิการจนเสียชีวิต
ส่วนนางสาววันธนีนะครับที่ถูกปาดคอนะครับ
แล้วก็ลูกชายเจ้าของร้านคาราโอเกะถูกฟันที่ศีรษะ

นางบุญจันทร์ดวงจันทร์เจ้าของร้านคาราโอเกะนะครับ
เล่าบอกว่านางสาวชนนิการหลานสาวเนี่ยนะ
รับมาจากอุดรมาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟที่ร้านนี้
ก่อนหน้านี้นางสาวชนนิการกับนายเจมส์เป็นแฟนกันไง
แต่ถูกทำร้ายประจำก็เลยขอเลิก
แต่นายเจมส์ตามมาง้อเดี๋ยวมาง้อเดี๋ยวมาง้อมาง้อบ่อยเลย
ขณะเกิดเหตุเธอได้ยินเสียงผู้ตายร้องครับ
แล้วก็วิ่งมาดูที่ห้องโอ้โห
เธอเนี่ยกระโดดจากหน้าต่างนะครับออกไปขอความช่วยเหลือ
แต่ก็ถูกฟันจนตายครับ
บ้านนี้เขาก็ช่วยกัน ลูกชายวิ่งมาช่วยก็โดนฟันหัวไปด้วยมันมาตามหลานจะไม่กลับ ตีบ่อยเขาก็เลยจะไม่กลับ อยู่ด้วยกันมานานไหม

ตามนี่แหละมันไม่ไปมันบอกกูไม่ไปแล้ว
ชนวนเหตุ เออ ก่อนหน้านี้มีเรื่องกันมานานไหม

ก่อเหตุเสร็จปั๊บในเจมส์เนี่ยนะวิ่งหนีไปทาง สะพานวัดโยธานิมิตร
แล้วก็ถอดรองเท้าทิ้งไว้ตรงสะพานนะ
แล้วกระโดดลงไปในคลองบางพระแล้วก็หนีครับ

ล่าสุดตำรวจจับในเจมส์ได้แล้วนะคุณผู้ชมนะ
กระจายกำลังกันปิดล้อมตามเส้นทางที่ทางไป สะพานคลองบางพระ
ตรงวัดโยธานิมิตรใช้เรือออกค้นหาในป่า
ก็ไปดูเกาะไปริมลำคลองไปจนไปพบในเจมส์นอนแผ่อยู่
หมดแรงนะครับนะครับหมดแรงอยู่ในป่า
ควบคุมตัวก็โอ้มีแผลที่ศีรษะลำตัวหลายแห่ง
น่าจะเกิดจากการกระโดดลงมาจากชั้นสองทะลุหลังคาลงมาครับ
เจมส์เนี่ยยังไม่ยอมพูดถึงสาเหตุที่ที่เขาก่อเหตุนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องพาตัวไปสอบปากคำ
ส่วนผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ส่งชนะสูตรนะครับ
ผู้ได้รับบาดเจ็บส่วนคนอื่นก็อาการปลอดภัยแล้วครับ
เนี่ยฮะตอนที่จับได้ครับคุณผู้ชมฮะ